คุณผู้ชมเราผ่านมาสองชั่วโมงแล้วตั้งแต่แปดโมงจนถึงตอนนี้
เปิดหีบไปแล้วสำหรับเลือกตั้งล่วงหน้ามีคนไปใช้สิทธิ์เยอะมากนะครับ
โดยเฉพาะที่โรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิเป็นเขตที่มีพื้นที่เนี่ย
มีคนไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเยอะที่สุด

ติดตามพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดเข้ามาให้ทราบกันนะฮะเชิญเลยครับ

ค่ะเช้านี้นะคะทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเรา
ก็มาเกาะติดบรรยากาศของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขต
ที่โรงเรียนบ้านบางกะปิและมัธยมบ้านบางกะปินะคะ
ซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งที่มีคนมาลงทะเบียนขอ
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดในกรุงเทพหานครค่ะ
เริ่มเปิดหีบเริ่มเปิดหน่วยเลือกตั้งตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกา
จนถึงตอนนี้นะคะสองชั่วโมงเต็มแล้ว
ก็มีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
ที่หน่วยเลือกตั้งกลางโรงเรียนบ้านบางกะปิ

ซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ
จากรายงานของข้อมูลของกรกตนะคะ
ที่มีประชาชนลงทะเบียนมาขอใช้สิทธิ์จำนวนมาก
ถึงหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งคนค่ะ
และปีนี้ค่ะกรกตได้จัดระเบียบโซนลงคะแนน
ที่แตกต่างจากการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ
โดยได้แยกฝั่งโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิ
จะเป็นพื้นที่ลงคะแนนเลือกตั้งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ส่วนที่โรงเรียนบ้านบางกะปิ
สำหรับผู้ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งกรุงเทพหานคร
ภาคกลางภาคเหนือภาคใต้
เพื่อให้การลงคะแนนมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ซึ่งบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งแห่งนี้นะคะ
มีผู้ใช้สิทธิ์มารอตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะคะ
ซึ่งหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า

จึงเตรียมความพร้อมมาอย่างเต็มที่ค่ะ

ที่ไม่สะดวกเดินทางกลับภูมิลำเนาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
อย่างกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์

พร้อมด้วยจ่าสิบเอกนัทธพงศ์เกษาพันธ์สามีค่ะ
ก็บอกกับไทยรัฐทีวีของเราว่าวัน
ในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนะคะ
ไม่สะดวกที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เพราะว่าจะต้องเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติ
ได้ลงทะเบียนขอเลือกตั้งนอกเขต
วันนี้จึงรีบเดินทางมาเลือกตั้งล่วงหน้าตั้งแต่เช้านะคะ
เพราะว่าช่วงเย็นยังมีโปรแกรมแข่งขัน
วอเล็กบอลไทยลีกรอบชิงชนะเลิศ

ก็เตรียมตัวค่ะแต่ก็ตื่นเต้นค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้เลือกมานานแล้วค่ะ
ใช่เป็นบรรยากาศไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ค่ะ
โอ้พี่ตื่นตั้งแต่ตีห้ามั้งตื่นเต้น

เพราะว่าพอดีทะเบียนบ้านของกิ๊บกับนัทยังอยู่ที่โคราช
แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยต้องกลับไปเลือกตั้งที่ ที่โคราชเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สะดวก
เพราะว่าทางแคมป์ทีมชาติจะเรียกเข้าเก็บตัวด้วย
แล้วก็มีงานในวันที่ยี่สิบห้าก็เลยต้อง ลงทะเบียนมาเลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้ก่อนค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะ

แต่ก็พยายามที่จะ แบ่งเวลามาเลือกตั้งมาใช้ใช้สิทธิ์ของพวกเราเองนะคะแล้วก็ในรอบห้าปีก็นานมาแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่ได้เลือกตั้งนานแล้วก็อยากฝากคนไทยทุกคนให้ออกมาใช้
ขณะที่นางศิลปะสวยระวีแสงศูนย์ประหลัดกรุงเทพหานคร
ก็ได้มาตรวจเยี่ยมการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตที่หน่วยเลือกตั้งนี้นะคะ
ก็บอกว่าแม้หน่วยนี้จะมีผู้ใช้สิทธิ์มากที่สุดถึงหกหมื่นกว่าคนค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าจะสามารถให้บริการได้ทันเวลา
ทางนี้นะคะบอกว่าหากเมื่อถึงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งเป็นเวลาปิดหีบ
แต่ยังมีผู้ใช้สิทธิ์อยู่ในบริเวณโรงเรียนซึ่งถือเป็นหน่วยเลือกตั้ง
ก็จะอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ได้ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้า
แต่ไม่มาใช้สิทธิ์จะไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมได้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีผู้สังเกตการณ์จากพักการเมืองมาร่วมสังเกตการณ์ความเรียบร้อยการเลือกตั้งด้วย
รวมถึงมูลนิธิองค์กรกลางเพื่อประชาธิปไตยหรือพีเน็ตค่ะ
ก็เข้าสังเกตการณ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่โรงเรียนบ้านบางกะปิด้วยค่ะ
ย้ำอีกครั้งนึงนะคะสำหรับขั้นตอนของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะคะ
เมื่อมาถึงที่หน่วยเลือกตั้งสามารถตรวจสอบชื่อด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ
เมื่อรู้ลำดับที่หน่วยและเขตเลือกตั้งจังหวัดแล้วนะคะ
ให้มารอใช้สิทธิ์ที่หน้าหน่วยแสดงบัตรประชาชนรับบัตรเลือกตั้งและซองบัตรค่ะ
บัตรเลือกตั้งใส่ซองบัตรปิดผนึกให้กับเจ้าหน้าที่เซ็นชื่อแล้วนำไปหย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้งค่ะ
ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาจนถึงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
ยังมีเวลาเหลืออีกหลายชั่วโมงนะคะหากประชาชนคนไหนที่ได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วนะคะ
ก็ให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันด้วยนะคะ
โดยเฉพาะผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งโรงเรียนบ้านบางกะปิและมัธยมบ้านบางกะปินะคะ
อยากจะแนะนำว่าถ้าจะเดินทางมานะคะแนะนำให้เดินทางมาด้วยรถขนส่งสาธารณะค่ะ
เพราะว่าขณะนี้นะคะการจราจรโดยรอบหน่วยเลือกตั้งได้ติดขัดแล้วค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากโรงเรียนบ้านบางกะปิค่ะ
ครับขอบคุณครับ เผื่อเวลากันหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ด้วย
ยังมีเวลาอยู่ตลอดช่วงบ่ายนี้นะคะ